คุณผู้ชมคะเป็นอีกครั้งหนึ่งที่สั่นสะท้านวงการการเมืองไทยนะคะ
สำหรับคำพูดของผบทบจากหนักแผ่นดินสู่ซ้ายจัดดัจจริต
วันนี้ค่ะวิญญาณปู่จะร้องไอ้ลูกหลานจันไร
เป็นเพลงท่อนหนึ่งที่ใช้ประกอบในการบรรยายด้วยนะคะ
แล้วก็เป็นครั้งแรกในชีวิตของผู้บัญชาการทหารบก
พลเอกอภิรัตคงสมพงศ์ในการบรรยายวันนี้
บรรยายหัวข้อแผ่นดินของเราว่าทำไมตัวเองถึงรักและหวงแหนแผ่นดิน
เล่าไปถึงตอนที่สมัยคุณพ่อโดนยิง จำได้ไหมคะ
สมัยนู่นนะคะตั้งแต่ปีหนึ่งห้าคุณยุคคอมมิวนิตอะ
แล้วก็มีตอนหนึ่งนะคะมีการพูดถึงเหตุการณ์ความวุ่นวายในประเทศ
แล้วการจัดเวทีเสวนาในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้
ที่มีผู้นำฝ่ายค้านเอ่ยที่มีนักวิชาการบางคนเอ่ย
ขึ้นไปพูดว่าจะแก้รัฐธรรมนูลโดยเฉพาะมาตราหนึ่ง
นั่นก็คือประเทศไทยเป็นราชอาณาจักรที่ไม่สามารถแบ่งแยกได้
แต่มีนักวิชาการบางคนบอกสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ควรแยกไปไหม
นี่แหละค่ะเป็นประเด็นเลย
ฟังเสียงพบทบหน่อยนะคะว่าท่านพูดถึงเรื่องนี้ว่าอะไร

ถ้าแก้มาตราที่หนึ่งก็จะกระทบมาตราอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับสถาบันพระมหากษัตริย์
นี่คือความชาญฉลาด ของพวกนักวิชาการ
ที่ไม่พูดตรงๆออกมาว่าอยากทำอะไร อยากแก้อะไร
จึงยกประเด็นมาตราหนึ่ง หากประเทศไทยไม่ใช่ราชอาณาจักร
แผ่นดินถูกแบ่งแยก กระทบมาตราอื่นแน่นอน
คุณผู้ชมวันนี้ผบทบนะไร่ยาวประมาณชั่วโมงเศษ
ที่กองบัญชาการกองทัพบกบกทบ.
แล้วมีช็อตหนึ่งเป็นจังหวะซีนดราม่าซีนอารมณ์มาก
น้ำตาท่านเกือบหลั่งเลยนะคะเสียงเนี่ยสะอื้นในลำคอและ
พูดถึงตอนที่คุณพ่อของท่าน ไปต่อสู้กับคอมมิวนิสต์
นี่แหละเป็นจุดเริ่มต้นเป็นประกายที่ทำให้ท่านอยากเป็นทหาร

ทีนี้ในเวทีนี้ยังมีการพูดถึงเรื่องของ
มีกระแสวิพากษ์วิจารณ์ว่านักการเมืองไทยไปปรากฏตัว
ร่วมกับม็อบที่ฮ่องกงโดยแก่นำคือโจชัวหว่อง
แล้วมีการระบุบอกว่าคือโจชวงเนี่ยนี่คุณ
เอาภาพนี้ค่ะวันนี้มาฉายบนเวทีด้วยนะคะ
โจชัวว่องขวามือแก่นำฮ่องกงในการที่จะออกมาประท้วง

คุณธนทรจึงรุ่งเรืองกิจหัวหน้าพักอนาคตใหม่
เขาบอกว่าจริงแล้วโจชัววองเนี่ยนะคะ
พบทบบอกว่าเดินทางมาไทยหลายครั้งแล้วนะคะไม่แน่ใจ

ลักษณะการที่คุณมาถ่ายภาพเหมือนกับว่ารู้จักมักคุ้นกันเนี่ย
คุณมีวาระซ่อนเร้นอะไรหรือเปล่า
คุณมีการวางแผนสมคบคิดอะไรหรือไม่
เชิญฟังเสียงพบทบอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ในโจชัวหว่องนั้นมาเมืองไทยไม่รู้กี่รอบ

มาคบกับไอ้บุคคลประเภทไหน
การพบกันนั้นมีวาระซ่อนเร้น

ที่ฮ่องกงมีความวุ่นวาย
ไปเยี่ยมเหมือนกับให้กำลังใจ

ไม่รู้ว่าไอ้คนประเภทไหน
ที่ไปสมคบคิดกับโจชัวหว่อง
แล้วไม่รู้ว่ามีวาระซ่อนเร้นอะไรกันหรือเปล่า
แต่ไม่แน่ใจว่าพูดถึงคุณธนทรหรือเปล่า
แต่ภาพนี้ปรากฏบนเวทีคุณ

ไม่ได้พูดชื่อสักแอะออกมาเลยนะ
แล้วมันไปเชื่อมโยงกับเมื่อวานนี้ตอนค่ำค่ะ
คุณผู้ชมเว็บไซต์แล้วก็เพจ เฟซบุ๊ก

มีการพูดถึงว่ามีนักการเมืองบางคนเนี่ย
คือตอนนี้ค่ะทำตัวไร้มารยาทไร้ความรับผิดชอบ
แล้วไปยุ่งเกี่ยวแทรกแทรงการเมืองภายในฮ่องกง

แล้วคนก็พยายามที่จะถอดรหัสสุดท้ายความทานโทษนะ
ความสวยมาตกที่คุณธนทร
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นแล้วคุณธนทรนะคะ
สิ่งที่เกิดขึ้นลากตั้งแต่เมื่อวานจนถึงเช้า
วันนี้สองเรื่องสองประเด็นสองกระทงที่สังคมจับตามอง

ชี้แจงในเฟซบุ๊คส่วนตัวทีเดียวเลยเก้าข้อ
แต่ดิฉันจะสรุปให้ฟังนะจะไม่อ่านทั้งเก้าข้อเนี่ยนะคะ
คุณธนทรบอกว่าผมได้รับเชิญวันเสาร์ที่ห้าตุลาคม
หัวข้อที่ผมขึ้นไปพูดบนเวทีคือ
ความคิดของนักการเมืองรุ่นใหม่ในเอเชีย
บนเวทีมีการพูดกันหลายคนเนี่ยค่ะ คือพอพูดเสร็จแล้ว
คุณธนทรชี้แจงแบบนี้พูดเสร็จแล้วมันเป็นเรื่องปกติ
คนเขาจะลงมาและคนที่ร่วมงาน
ก็จะต้องมีการถ่ายรูปร่วมกันนะคะ
และในวันนั้นคุณธนทรบอกว่า
ผมไม่ได้ถ่ายรูปกับโจชัวหว่องคนเดียว
ผมถ่ายรูปกับหลายคนแต่ภาพเนี้ย
มันเป็นเพียงภาพเดียวที่ถูกนำมาขยายความต่อเกินความจริง
ปราศจากหลักฐานยืนยันใด
ขอร้องสื่อมวลชนกลุ่มคนบางคน

พยายามเชื่อมโยงกับความไม่สงบในฮ่องกงที่เกิดขึ้น
เป็นการสร้างความเกลียดชังให้เกิดขึ้นในสังคมไทย
ขอให้ทุกคนรับข้อมูลข่าวสารอย่างรอบด้าน
นี่คือคำชี้แจงทั้งหมดของคุณธนทรผ่านเฟซบุ๊ก

สถานทูตจีนและภาพที่ปรากฏกับโจโชวองนะคะ

เรื่องราวที่เกิดขึ้นสำหรับประเด็นการเมืองวันนี้นะคะ

ผบทบออกมาพูดที่ไรแม่สั่นสะเทือนกันทั้งแผ่นดินเลยนะ อ่า